นี่แบบ ดูแล้วมันแบบ นี่คือลูกแท้ๆนะ ทำไมอะ
ลูกแท้แต่รวมหัวกับเมียตัวเองน่ะเอาสากมาทุบหัวแม่

ใช่ แล้วทุบหัวแม่เป็นสิบสิบทีเท่านั้นไม่พอนะ
ชิงตังค์จากแม่ใช่ไหมพอแม่เข้าโรงพยาบาล
พันธนาการร่างแม่ไว้ ถูกผูกมัดไว้ด้วย
แล้วตอนที่แม่เข้าโรงพยาบาลนะลืมตาตื่นขึ้นมา
แม่เจอไอ้ลูกคนนี้นั่งเฝ้าอยู่

เฝ้าอยู่แล้วก็แบบแม่แม่เป็นไงบ้าง
คือเหมือนกับทำทีว่าตัวเองไม่ได้ทำอะค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่สพบ้านโป่ง
ที่ราชบุรีนะคะคุณกันจอมพลังมากับทีมงานเลย
พานายธวัชชัยคำใสอายุ สามสิบเอ็ด ปี
และภรรยาพาไปพบกับผู้กำกับที่สพบ้านโป่ง

ธวัชชัยเนี่ยคือพี่ชาย
แล้วบอกว่าตามตัวน้องชายผมทีเหอะ
น้องผมชื่อว่ารายุทธ์คำใสหรือว่าปอน
กับเมียของปอนเนี่ยชื่อว่านางสาวละอองดาว
เป็นน้องสะพ้ายเนี่ยน้องชายผม
กับน้องสะพ้ายปลอมตัวเป็นโจร
จับแม่แท้คุณแม่มณีรัฐอายุห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยมัด
แล้วก็ปล้นเงินสดสามพัน

มัดแม่เอาสากกระเบือฟาดที่หัวเป็นสิบสิบที
ฟาดที่ไทยทอยเป็นสิบสิบทีอะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ
น้องสะพ้ายเนี่ยเอามีดจะแทงแม่ด้วย
แต่จังหวะนั้นแม่ยื้อยุดฉุดกระชากแทงไม่เข้า
คือตั้งใจจะฆ่าเหรอตั้งใจจะฆ่าแม่ผัวเลยใช่ไหม
หลังจากนั้นผัวเมียคู่นี้ก็หนีไป
ปล่อยให้แม่นอนเจ็บอยู่ในบ้าน
แล้วคิดดูนะคุณป้าเพื่อนบ้านจะมาเรียกไง

พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
พอไปดูสภาพตอนนั้นคือโดนมัดมืออยู่
เพื่อนบ้านต้องตะโกนบอกให้คนอื่นมาช่วยแก้มัด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันพฤหัสที่แล้วค่ะ
พอแม่นอนอยู่โรงพยาบาลลืมตาขึ้นมา
ปอนนี่แหละมานั่งเฝ้าแม่อยู่ข้างเตียงเลย
ทำว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
แต่แม่จำได้เลยแหละว่าปอนนี่แหละมันคือคนทำ
เพราะอะไรรู้ไหมต่อให้จับแม่ปิดตา

แม่จำกลิ่นกลิ่นเสื้อผ้า
พ่อแม่เป็นคนซักผ้าให้กับลูกชายเองกับมือ
ปวดจริง ใช่ค่ะพี่ชายบอกด้วยนะ
บอกว่าเพื่อนบ้านที่ไปช่วยนอนเฝ้าแม่
ส่งรูปแม่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลมาให้ดู

แม่จำได้ว่าปอนน้องชายเนี่ยมาทำร้าย

แม่เขาเป็นคนซักให้กับมือจำกลิ่นน้ำยาได้
โอ้ยปอนอะมีการแบบเหมือนกับ
พยายามเปลี่ยนเสียงอะพี่เบิร์ต

แต่แม่บอกว่ายังไงแม่ก็จำเสียงได้
กังวลนะพี่ชายบอกว่ากังวลเหลือเกินว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
น้องชายมาขู่ขอตังค์แม่ซื้อเหล้าตลอดเลย
แล้วก็กลัวว่าวันใดวันหนึ่งน้องชายจะทำร้ายแม่ไหม
อยากให้ตำรวจตามจับตัวน้องมาให้ได้นะคะ

กรกฎาคมคุณผู้ชมสักเจ็ดโมงครึ่งนะตอนเช้าเนี่ย
มณีรัฐเปิดประตูเข้าบ้านมาตามปกติครับ
หลังจากนั้นเกือบเกือบแปดโมงจะเห็นนางสาวละอองดาว

ลูกศร แดงเหมือนดูต้นทาง นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ ค่ะ อืม
แล้วปอนก็เข้าไปก่อเหตุอยู่ในบ้านครับ
ถัดมาเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา
เพื่อนบ้านเนี่ยช่วยส่งนางมณีรัฐไปโรงพยาบาลแล้วครับ

โทษนะครับกล้องวงจรปิดตัวนี้ภาพมันชัดหรือเปล่า
ครับ ผมตอบให้เลย

อันนี้ช็อตที่เดินเข้าไปถามคนเจ้าของกล้องวงจรปิดใช่ป่ะ

เจ้าของกล้องวงจรปิดก็คือเจ้าของบ้านเนี่ย

หลังจากนั้นพอปอนได้ยินดังนั้นมาจากเพื่อนบ้าน

ยืนคุยกับภรรยาแล้วมีท่าทีลุกลี้ลุกลนคุณผู้ชม
ประมาณว่าเอ๊ะเอายังไงดีนะเอายังไงดีนะนี่ละอองดาวก็ยืนอยู่หน้าบ้านนี่ปอนเดินกลับมาละ อ่าแล้วปอนก็มองไปที่บ้านแม่อยู่ตลอดเวลาครับ นี่ ค่ะโหกลายเป็นว่าเหมือนกับลุกลี้ลุกลนนะเนาะ พอรู้แล้วคงมาปรึกษากับเมียเอาไงดีวะเอาไงดีวะกล้องตัว เออ

ด้วยอะค่ะทีนี้คุณผู้ชมศาลอนุมัติหมายจับนะตำรวจก็ไปคุมตัวในปอนกับเมีย
เอามาไว้ที่ป้อมตำรวจรอส่งตัวไปที่สภบ้านโป่งแล้วพี่ชายอะมาเจอกับน้องพี่ชายแค้น
โมโหมากค่ะเข้าไป ซัดแบบ เต็มๆนะเดี๋ยวคุณผู้ชม ดูนะ มี มีไม่ใช่แค่น้องนะเมียน้องก็โดนไปด้วยเหมือนกัน นี่ ๆ โอ้โฮ นี่ มา แล้ว เฮ้ยมีมีภาพด้วยเหรอมีภาพด้วยเห รอ

พอพอพอพอไม่เอาไม่เอาตำรวจจับแล้วตำรวจดำเนินคดีแล้ว
จับผมขังกับไอ้ปอนด้วยก็ได้ผมบอกเลยวันนี้
เมื่อกี้เห็นหน้าเขาแล้วเขาสลดใจบ้างไหมคะ

ลงได้ไงวะ แม่รักมันโคตรรักมันเลยปอนเลย
ทีนี้ส่วนเรื่องทางกฎหมายเนี่ยเราเองก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องที่สุด เอาเรื่องที่สุดแม่ก็เอาเอาเรื่องถึงที่สุด
พี่ชายของปอนนะบวกกับตำรวจเลยเอาผมไปขังเลยให้ขังอยู่กับมันเลย
ขังอยู่กับมันเลยหมายถึงจะให้อยู่กับน้องอะเพราะว่าจังหวะที่พุ่งตัวไป
ไปชกน้องคือแบบง้างไปเต็มนะหัวแตกอะคือเป็นแผลแตกตรงโหนกแก้มค่ะ
แล้วเมียของปอนละอองดาวโดนตบไปด้วยทีนึงเมียของละอองดาวก็เจ็บตรงจมูก
นะคุณผู้ชมทีนี้พอมันผ่านเหตุการณ์วุ่นวายแล้วใช่ไหม
อย่าอย่าเพิ่งกระพริบตาค่ะคุณผู้ชมดูจังหวะนี้หน่อยนะ
เพราะว่าตอนที่ปอนกับเมียเนี่ยนะจะขึ้นรถเนี่ยเอาผ้าห่มมาคลุมหน้า
แล้วแม่ของเมียคือแม่ของละอองดาวเนี่ยคอยปกป้องลูกสาวตลอด
นักข่าวถามไปลูกแม่เป็นคนดีไหม

ไม่
ไม่ได้ทำเลยครับ ไม่ได้ทำปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แล้วทำไมแม่
ไม่ต้องพูด

ทำไมแม่มั่นใจว่าลูกแม่ไม่ทำ

แล้วลูกแม่ไปทำไมที่บ้านหลังนั้นเหรอครับแม่
กล้องวงจรปิดมันเห็นลูกแม่เป็นคนดี
แล้วทำไมมันมันถึงเป็นแบบนั้น
อะไรที่ทำให้แม่มั่นใจว่าลูกไม่ได้ทำแม่?

นักข่าวลุมถามเลยลูกแม่เป็นคนดีไหม

เพราะว่าแม่กำลังจะบอกว่าในบ้านหลังนั้นมันไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ไม่แน่ใจว่าแม่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านหรือยัง
กล้องมันส่องไปโอเคอาจจะไม่ได้เห็นจังหวะทำร้าย
แต่เห็นจังหวะที่ลูกแม่กับปอนเนี่ยเข้าไปในบ้านคือลูกแม่อาจจะนั่งรออยู่ข้างหน้าไง
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตำรวจเองเนี่ยก็ต้องแจ้งข้อหาแหละ
กับนายปอนแล้วก็นางสาวละอองดาวโดนเรื่องของร่วมกันทำร้ายร่างกายร่วมกันชิงทรัพย์
แล้วตรวจฉี่นะปอนฉี่ม่วงฉี่ม่วงแต่เจ้าตัวปฏิเสธ
ตำรวจก็ต้องเอาไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งล่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูว่าจะมีการแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกไหมนะคะ ครับ
คือเข้าใจความโกรธแค้นของพี่ธวัชชัยนะพี่ชายปอน
แต่ว่าเราก็ไม่สนับสนุนความรุนแรง ใช่
คือเรื่องอื่นพี่ไม่ค่อยอินนะ
แต่ประเภททำร้ายพ่อตีพ่อตีแม่เนี่ย